นับเป็นเวลา สิบห้า วันแล้วนะคะสำหรับเรื่องของกรณีเรือหลวงสุโขทัยนะคะ
ที่มีเหตุเรืออับปางจนทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้สูญหายอีกห้านาย
วันนี้เนี่ยมีการมอบเงินช่วยเหลือให้กับ ยี่สิบสาม ครอบครัวของผู้สูญเสียด้วยนะคะ
พลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ผู้บัญชาการทหารเรือค่ะเป็นประธานในพิธีมอบเงินช่วยเหลือ ยี่สิบสาม ครอบครัว
กำลังพลเรือหลวงสุโขทัย ซึ่งนายคีรีกาญจนพาสประธานกรรมการบริหารบริษัทอู่ตะเภา
International Aviation จำกัดหรือว่า ยู ที เอ เนี่ยมีความประสงค์มอบเงินช่วยเหลือครอบครัวละ หนึ่ง แสน บาท ยี่สิบสาม ครอบครัวนะคะ ลำดับต่อไป
ขณะที่บรรยากาศระหว่างนั่งรอรับมอบเงินเยียวยาเนี่ยหลายครอบครัวก็ยังอยู่ในอาการโศกเศร้าอะค่ะ
บางครอบครัวก็ต้องเดินมาจับมือโอบกอดให้กำลังใจกันและกันนะคะ จากนั้นพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยม
ผู้บัญชาการกองเรือยุทธการก็เข้ามาพูดคุยกับครอบครัวของพลทหารจิราวัฒน์ทูบหอม
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยแฟนสาวของพลทหารจิราวัฒน์เนี่ยได้โพสต์ข่าวว่าเธอเพิ่งรู้ตัวว่าตั้งท้อง
เป็นภาพตรวจที่ตรวจคันสองขีดแล้วเขียนบอกว่าที่แกบอกว่าอยากมีลูกอะ
วันนี้เขามาแล้วนะถ้าแกยังอยู่แกต้องดีใจมากแน่
แกได้เป็นพ่อแล้วนะแต่เขาไม่อยู่แล้วอะค่ะเขาเสียชีวิตนะคะ

เรื่องนี้ผู้บัญชาการกองเรือยุทธการก็บอกว่าทราบเรื่องแล้วนะที่แฟนสาวพลทหารจิรวัตรตั้งท้องเนี่ย
แล้วครอบครัวเป็นกังวลกลัวจะไม่ได้รับสิทธิ์การเยียวยา
เพราะทั้งคู่ยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน
คือเรื่องนี้เนี่ยคุณแม่ของพลทหารจิราวัตรบอกว่าอยากให้หลานได้ใช้สิทธิ์รับราชการแทนพ่อ
แต่ติดเงื่อนไขที่พ่อแม่ของหลานไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน
ลูกที่จะคลอดออกมาก็ไม่มีพ่อมาเซ็นรับรองแล้ว
เพราะหลานเกิดมาก็คงไม่ทันได้เห็นหน้าพ่ออยู่แล้วเพราะพ่อไม่อยู่แล้ว
แต่ถ้าเขาได้รับราชการตามรอยพ่อเขาก็คงจะภาคภูมิใจ
พลเรือเอกอดุงบอกว่ากรณีนี้เนี่ยเดี๋ยวกองทัพเรือจะดูแลให้เป็นกรณีพิเศษค่ะ
จะไปดูระเบียบราชการอีกครั้งว่าจะให้สิทธิ์ตามลำดับทายาทยังไงได้บ้าง
แล้วจะยื่นเรื่องให้คณะกรรมการพิจารณาให้นะคะ
ทีมข่าวก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับครอบครัวผู้สูญเสียนะคะ
หนึ่งในนั้นคือคุณขวัญเรือนนะคะเป็นคุณแม่ของจ่าเอกไพรค่ะ
ก็นั่งร้องไห้น้ำตาคลอเลยระหว่างรอรับมอบเงินเยียวยา
บอกว่าถึงตอนนี้มันยังทำใจไม่ได้หรอกคิดถึงลูกชายตลอดเวลา
ตั้งแต่ลูกจากไปเนี่ยก็ไม่มาเข้าฝันแม่เลย
ลึกอยากเจอลูกอีกสักครั้ง ต่อให้เป็นแค่ในฝันก็ยังดี
มาบอกมีอะไรไหมคะ ยังเลย ยังไม่ได้บอกเลย มีสิ่งคุณแม่อยากจะบอกอะไรลูกชาย แต่ก็บอกว่าแม่รัก
ที่ธรรมเนียบรัฐบาลค่ะพลเอกประยุจันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

ยังไงก็จะต้องติดตามกำลังพลเรือหลวงสุโขทัยที่สูญหายอีกห้านาย

ส่วนเรื่องผลการสอบสวนตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่ค่ะ
นายกก็เห็นแหละว่ามันมีประเด็นมีการ
เรียกว่าอะไรดีล่ะขาดการสันนิษฐานไปต่างนานา

รอผลการสืบสวนสอบสวนให้มันพิสูจน์ออกมาจริงดีกว่า
สั่งการบอกให้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องจนกว่าจะต้องเจอให้ได้ในเรื่องการ
สอบสวนต่างก็ดำเนินการตามขั้นตอนต่างก็ทำอยู่นะจ๊ะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ฟังอีกครั้งแล้วกัน ส่วนประเด็นเรื่องของการค้นหากำลังพลที่สูญหายอีกห้านายนะคะ
กองทัพเรือก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่ทุกวันค่ะตอนนี้เนี่ยก็จะเน้นไปตามแนวชายฝั่ง
มีทั้งชุดค้นหาใต้น้ำค้นหาผิวน้ำแล้วก็ค้นหาบนเกาะด้วยนะคะ
ปูพรมค้นหาตามเกาะต่างๆในพื้นที่จังหวัดชุมพร สามสิบสอง เกาะ
ปัจจุบันสำรวจไป ยี่สิบสี่ เกาะแล้ว เหลืออีก แปด เกาะที่ยังไม่ได้สำรวจค่ะ
เกาะคางเสือเกาะรังห้าเกาะมะพร้าวเกาะยอ
เกาะขี้นกเกาะรังบรรทัศน์เกาะครามแล้วก็เกาะพิทักษ์
ซึ่งถ้าเป็นไปตามแผนเนี่ยในวันนี้น่าจะสำรวจครบทุกเกาะในจังหวัดชุมพรนะคะ
ขณะเดียวกันมันมีอีกคลิปนึงที่ก็เรียกได้ว่าบีบหัวใจใครหลายคนเหมือนกันคลิปนี้ค่ะ
คลิปเป่าเค้กวันเกิดหมอแชมป์นะคะ
เมื่อวานสองมกราคมคือวันเกิดหมอแชมป์อะค่ะ
แต่ทุกคนต้องมาจุดเทียนแล้วก็ร้องเพลงหน้าศพนะคะ
เพราะหมอแชมป์ก็ไม่มีโอกาสได้ฉลองวันคล้ายวันเกิดของตัวเองอีกแล้วอะค่ะ
บรรยากาศก็เต็มไปด้วยน้ำตาจริงนะคะ
ก็นอกจากการค้นหาผู้ที่ยังศูนย์หายกำลังพลอีกห้านายเนี่ย ค่ะ
ทุกคนก็กำลังรอฟังผลการสอบสวนอยู่
ว่าความผิดพลาดหรือว่าความบกพร่องหรือว่าจะอุบัติเหตุอะไรก็แล้วแต่เนี่ย